ทีนี้มาดูเหตุการณ์เมื่อวานนี้หน่อยนะคะมีเรื่องช็อกวงการแฟชั่นเกิดขึ้น
คุณตัวกิรติแฟชั่นดีไซเนอร์ค่ะปรากฏว่าถูกพบเป็นศพอยู่ในห้องพักของตัวเองย่านโชคชัยสี่นะคะ
ซึ่งตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยสภาพศพคือแห้งแบบเนื้อหนังติดกระดูกแล้วอะค่ะ
คุณหมอเขาชนสูตรเบื้องต้นว่าน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าหนึ่งเดือนแล้วนะคะ
ซึ่งทางครอบครัวเองเขาก็บอกว่าที่ไม่ได้เอกใจว่าขาดการติดต่อไปนาน
เพราะว่าปกติคุณกริติเองเป็นคนรักสันโดดนะคะก็ไม่ค่อยได้ติดต่อกับทางที่บ้านเท่าไหร่
มารู้อีกทีหนึ่งก็คือพบว่าเป็นศพไปแล้วนะคะ
เป็นข่าวช็อกวงการแฟชั่นไทยนะคะที่ออกมาเมื่อเย็นเมื่อวานนี้
ตำรวจสนโชคชัยเขาได้รับแจ้งผู้เสียชีวิตในบ้านพักหลังหนึ่งย่านโชคชัยสี่ค่ะ
พอไปตรวจสอบนะคะที่ห้องโถงชั้นหนึ่งก็พบศพของนายกิรติชนลสิทธิ์หรือตัวกิรติวัยหกสิบหกปี
ไซเนอร์ชื่อดังและเจ้าของห้องเสื้อดวงใจบิสซึ่งเป็นเจ้าของบ้านด้วย
สภาพศพที่พบเนี่ยนะคะไม่สวมเสื้อแล้วก็คาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าหนึ่งเดือนแล้ว
เพราะว่าศพเนี่ยแห้งติดกระดูก ตรวจสอบเบื้องต้นผู้ตายพักอยู่บ้านคนเดียวนะคะ
ประตูบ้านล็อกจากด้านในส่วนทรัพย์สินต่างทั้งเงินทองคำรถยนต์
กุญแจรถโทรศัพท์ทุกอย่างอยู่ครบไม่มีร่องรอยการรื้อค้น
ส่วนขึ้นไปตรวจสอบชั้นสองค่ะปรากฏว่าสภาพห้องมีโทรทัศน์ล้มอยู่นะคะ
ก็หลายคนก็สันนิษฐานว่ามันจะเกิดจากอุบัติเหตุหรืออะไรหรือเปล่า
แต่ว่าที่บ้านของคุณตัวกิรติเนี่ยค่ะมีกล้องวงจรปิดติดอยู่รอบบ้าน
ทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในด้วยนะคะอืมตำรวจเขาก็เลยตรวจสอบเอาจาก
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบานโชคชัยนะคะ
บอกว่าตำรวจชุดสืบสวนพบหลักฐานจากภาพกล้องวงจรปิด
ในบ้านของผู้ตายที่ติดเอาไว้รอบบ้านและในบ้านทุกมุมค่ะ
ไทม์ไลน์ออกมาได้เป็นแบบนี้นะคะ
นายกิรติเดินทางกลับเข้าบ้านตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์
กลับมาคนเดียวนะคะแล้วก็อยู่ในบ้านลำพังไม่มีใครเข้าหรือว่าออกบ้านเลย
จากนั้นพบว่านายกิรติเริ่มมีอาการผิดปกติวันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ค่ะ
เพราะว่าตรวจสอบจากภาพกล้องวงจรปิดเนี่ย
เห็นนายกิรติเดินออกจากห้องพักบริเวณชั้นสองไปเข้าห้องน้ำ
แล้วก็เดินจากชั้นสองลงไปยังชั้นล่าง
ลักษณะเนี่ยเหมือนคนอ่อนแรงอะค่ะ
คือเดินโซซัดโซเซไปชนโต๊ะรับแขกไปชนโทรทัศน์จนมันล้ม
แล้วก็พบว่าอุจจาระเรียราชตลอดทางด้วย
พอลงมาถึงห้องโถงชั้นล่างก็ล้มลงไปที่พื้นแล้วก็แน่นิ่งไปเลย
ก็คาดว่านายกิรติน่าจะเสียชีวิตในวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยแหละค่ะ
จนกระทั่งมีคนมาพบศพเมื่อวานนี้
รวมทั้งบ้านเนี่ยทั้งภายนอกภายในก็มีกล้องประมาณสิบหกตัวนะครับ
ก็เห็นภายในบ้านได้ชัดเจนนะครับ
ก็คือตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุนะครับ

ตั้งแต่เขาเข้าบ้านมาก็มีภาพเห็นว่าเข้าบ้านมาปกติเข้ามาคนเดียวนะครับ
แล้วก็อยู่ในบ้านคนเดียวมาโดยตลอด
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนี่ยอยู่ในบ้าน
คือมาอยู่ในจุดที่เสียชีวิตนะครับแล้วก็ก็คือนอนอยู่จุดที่เสียชีวิตแล้วก็เสียชีวิต ยาวนานต่อเนื่อง

ก็ไม่มีบุคคลภายนอกเข้าไปเลยเดินเดิน
ตกใจก็คือตัวตัวเขาเองทำล้มครับ

ไม่สามารถติดต่อนายกิรติได้ตั้งแต่สี่มีนาคมแล้วค่ะ
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยตรวจสอบ
เพราะว่าเจ้าตัวเป็นโรคหัวใจ
แล้วก็ยังต้องใช้สลิงฉีดโรคเบาหวานด้วย
แต่ยังไงก็ตามก็ต้องรอผลการตรวจจากแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจสรุปสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ทีมข่าวของเราได้ลงพื้นที่ไปนะครับพบว่าบ้านของนายกิรติตอนนี้ก็ยังอยู่ในสภาพเดิมนะครับ
ไฟในบ้านยังเปิดอยู่มีรถยนต์ที่เป็นรถเบนส์ แล้วก็รถจักรยานยนต์จอดอยู่หน้าบ้านก็มีเศษใบไม้ร่วงหล่นอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ
ตัวบ้านก็ปิดเงียบนะฮะไม่มีญาติไม่มีใครมาที่บ้านหลังนี้ เพราะว่าปกติเขาอยู่คนเดียวอยู่แล้วนะครับสำหรับคุณตัวกิรติ
ได้สอบถามนายชัยยุทธที่เป็นเพื่อนบ้านบอกว่าปกติ นายกิรติจะออกมากวาดใบไม้ที่หน้าบ้านทุกเช้าแล้วก็เป็นคนอัธยาศัยดีนะ
แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้พูดคุยคลุกคลีอะไรกันมากนักนะครับเพราะว่าในชุมชนนี้เนี่ยปกติเขาจะอยู่กันแบบส่วนตัวหน่อยนะฮะไม่ค่อยสูงสิงอะไรกันเท่าไหร่
ครั้งสุดท้ายที่เห็นจำได้ว่าคือช่วงต้นเดือนมีนาคม เห็นนายกิรติเดินไปเดินมาอยู่ที่หน้าบ้าน หลังจากนั้นก็ไม่เห็นอีกเลยนะฮะ
ซึ่งก็เคยเอกใจอยู่นะ แล้วก็ไปแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบอยู่หลายครั้งเพราะในบ้านเนี่ยคือมันดูเหมือนมีคนอยู่
พัดลมแอร์ไฟบ้านมันเปิดมันติดตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืน แต่ไม่เคยเห็นใครในบ้านเดินออกมา
ซึ่งตำรวจบอกว่า ต้องรอให้ญาติเขามาแจ้งแบบตามหาคนหาย ติดตามคนหายแบบนี้ก่อนถึงจะดำเนินการอะไรให้ได้
ตอนนั้นก็มองในแง่ดีอยู่ว่าเออสงสัย คุณตัวกิรติอาจจะไปอาศัยบ้านญาติ
หรือว่าคนรู้จักหรือเปล่าก็เลยแบบหายไปนาน
เพราะว่าปกติแกจะออกมาฝาด
โดยช่วงปกติแล้วก็หลังจากมีนานั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ
ครับ ญาติพี่น้องมีเพื่อนมีอะไรวนเวียนมาบ้าง

ทุกเช้ายันเย็นทั้งคืน
แล้วเราไม่เอกใจครับว่าพี่ตัวไปไหนหรือว่า

เขาบอกว่าแต่ว่าทางตำรวจเขาแนะนำว่าต้องให้ต้องให้ทางญาติ
อนุญาตแล้วถึงจะปีนเข้าไปได้ประมาณนี้
อยู่กันต้องหลายคนไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลย
เรายังได้ข้อมูลนะครับว่า
นายกิรติเคยเปิดร้านดวงใจบีช
อยู่ภายในซอยรัชดาสามสิบหกนะครับ
ซึ่งเป็นอาคารสูงสี่ชั้น

แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ติดเอาไว้ที่หน้าอาคารนะครับแต่เมื่อตรวจสอบพบว่าอาคารแห่งนี้ถูกขายไปแล้วนะครับ
แล้วก็โอนกรรมสิทธิ์ให้กับเจ้าของใหม่ไปแล้วตั้งแต่ปีหกสองนี่นะฮะแห่งนี้ครับ
ซึ่งทางเจ้าของอาคารคนใหม่บอกว่าเดิมทีคุณตัวกิรติประกาศขายอาคารแล้วก็เลิกทำร้านเสื้อผ้าตั้งแต่ปีหกหนึ่ง
แต่ตอนนั้นนายกระติประกาศขายอาคารราคาค่อนข้างสูงก็เลยสู้ราคาไม่ไหว
จนกระทั่งปีหกสอง เขาก็ยอมลดราคาให้ก็เลยตัดสินใจมีการซื้อขายกัน
ตอนที่เจอกันไม่พบว่านายกิรติจะมีอาการเจ็บป่วยหรือว่าบ่นเรื่องสุขภาพอะไรให้ฟัง
ก็บอกแต่เพียงว่าช่วงห้าปีหลังมานี้ธุรกิจขายเสื้อผ้าไม่ค่อยดีทำต่อไม่ไหว
ตัดสินใจเลิกทำแล้วก็ปิดกิจการแล้วก็ประกาศขายอาคารในที่สุด
สำหรับร่างของคุณตัวกิรตินะคะทางญาติเนี่ยเดินทางไปที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจแล้ว
ขอทำเรื่องฝากร่างคุณกิรติเอาไว้ที่โรงพยาบาลก่อนค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้เข้าช่วงเทศกาลสงกรานพอดีวัดเองก็ไม่รับจัดงานศพนะคะ
ก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะมารับศพวันที่สิบหกเมษายน
เพื่อนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดธาตุทองค่ะ
ก็ให้ข้อมูลสั้นนะคะว่าไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
เพราะว่าทุกคนก็เห็นได้จากภาพวงจรปิดว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรยังไงขึ้นบ้าง
เห็นว่านายกิรติมีท่าทางเดินแปลกจนกระทั่งนอนล้ม
แล้วก็เสียชีวิตอยู่ตรงโถงชั้นหนึ่งของบ้านค่ะ
สำหรับกรณีเรื่องโรคประจำตัวนะคะญาติญาติบอกว่าไม่มีใครรู้เลยว่านายกิรติเนี่ยเป็นโรคประจำตัวอะไรบ้าง
เพราะปกติผู้ตายเป็นคนชอบเก็บตัวไม่ค่อยได้ติดต่อยาดที่อยู่ต่างจังหวัดเท่าไหร่
แล้วก็ไม่ค่อยเล่าเรื่องส่วนตัวให้ใครฟังด้วย
ช่วงนี้มีปัญหาเรื่องการระบาดของโควิด สิบเก้า ญาติๆก็เลยตัดสินใจว่าขอฝากร่างนายกิรติเอาไว้ที่โรงพยาบาลก่อน
แล้วเดี๋ยว สิบหก เมษายนค่อยมาจัดการทุกอย่างนะคะ
แล้วก็กำหนดว่าจะชาปนกิจศพในวันที่ สิบเก้า เมษายนค่ะ
สำหรับคุณตัวกิรติเนี่ยนะคะถือเป็นดีไซเนอร์ระดับตำนานของวงการแฟชั่นไทย
แล้วก็เป็นเจ้าของแบรนด์ดวงใจบิสแบรนด์เสื้อผ้าแถวหน้าของไทยนะคะ
แล้วก็เป็นดีไซเนอร์ยุคบุกเบิกร่วมกันกับแบรนด์ดังอย่างไข่บูติกแล้วก็พิจิตราด้วย
ก่อนหน้านี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ ครอบครัวของคุณตัวกิรติเนี่ยเคยมีข่าวใหญ่เกี่ยวกับปัญหาในครอบครัวนะคะ
เป็นการฟ้องร้องพี่สาวเพื่อขอสิทธิ์ในการดูแลคุณแม่ซึ่งก็คือนางสมพรชนลสิทธิ์
แล้วก็ขอสิทธิ์ในการเป็นผู้จัดการมรดกสามร้อยล้านบาทด้วย
ซึ่งผลจากการฟ้องร้องครั้งนั้นเนี่ยคุณตัวก็ได้สิทธิ์ไปก็ดูแลคุณแม่เรื่อยมา
กระทั่งคุณแม่เสียชีวิตไปเมื่อสิงหาคมปีห้าเก้านะคะ
จากข่าวการเสียชีวิตของคุณตัวกิรติเนี่ยก็มีเพื่อนพ้องในวงการแฟชั่น
เพื่อนสนิทแล้วก็ผู้ที่เคยร่วมงานกันโพสต์ข้อความไว้อะไรต่อการจากไปเป็นจำนวนมากเลยค่ะ